คุณผู้ชมคะส่วนข่าวนี้มิ้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นกันบ้างแล้ว
เพราะมีการแชร์กันในโลกออนไลน์
กรณีการเสียชีวิตของหมอมีนคุณหมอจบใหม่
ทำงานได้ไม่ถึงเดือนนะคะ
แต่ต้องมาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนน
หลังจากออกเวรในช่วงเย็น
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของหมอมีนนะคะ
ที่สูญเสียบุคลากรสำคัญของประเทศชาติ
อาชีพคุณหมอเป็นอาชีพที่เสียสละและเรียนหนักมากจริงนะคะ
การจากไปของหมอมีนเนี่ยมันทำให้เกิดคำถามหลายเรื่องค่ะ
เช่นเรื่องของการทำงานหนักของคุณหมอ
เรื่องของสภาพถนนจุดที่เกิดเหตุ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนี่คือหมอมีนค่ะครับ
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยพลอากาศโทในแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
เลขาธิการแพทยสภาได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้อาลัย
ต่อการจากไปของหมอมีนหรือแพทย์หญิง
ยานิสาสืบเชียงอายุยี่สิบสี่ปี
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุค่ะ
โดยในโพสต์นะคะระบุว่าอาลัยน้องหมอมีนอินเทิร์นหนึ่ง ยี่สิบสามวัน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอ
ในการจากไปของน้องหมอมีน
แพทย์จบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพิ่งเริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งแพทย์เพิ่มภูมิทักษะ
โรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนากาญจนบุรี
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา

รถเก๋งหนึ่งคันจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองมิถุนายน
หมอมีนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ
สำหรับคุณหมอมีนอยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่ม
เพื่อช่วยชาวชนบทของจังหวัดราชบุรี
คุณผู้ชมคะกว่าจะเป็นหมอได้หนึ่งคน
ต้องทุ่มเทเรียนเป็นเวลาหกปี
นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ในส่วนของสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
คือจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือแยกมตาเขียวกาญจนบุรี
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่า
คนในพื้นที่บอกเลยว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสำรวจพื้นที่ดูหน่อย
เรื่องของถนนเรื่องของไฟ
ว่าทำไมมันถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยณจุดนี้

ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม

หญิงยานิสาสืบเชียงหรือหมอมีนนะคะ

โดยมีพวงหลีดจากในแพทย์โอภาสการกวินพงศ์

แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ในแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติ
ผู้มนุยการโรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนา
และหน่วยงานอื่นรวมถึงเพื่อนที่มาร่วมไว้อาลัยค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีใบประกาศนียบัตร

ที่หมอมีนได้ผ่านการศึกษาหลักสูตร

โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท

ทีมข่าวของเราคุยกับคุณพ่อของหมอมีนค่ะ
นายนิทานอายุห้าสิบเอ็ดปี
คุณพ่อบอกว่ารู้เรื่องจากเพื่อนของลูกสาว
ส่งไลน์มาบอกว่าลูกสาวพ่อประสบอุบัติเหตุ
ตอนแรกพ่อคิดว่าก็อาจจะแค่บาดเจ็บนิดหน่อย

ไม่คิดว่าจะอาการสาหัสนะคะ
คุณพ่อเสียใจมากเพราะมีลูกสาวเพียงคนเดียว
และเป็นลูกสาวที่ไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลย
ตั้งใจเรียนมากตั้งใจทำงานมาก
หมอมีนฝันว่าอยากเป็นหมอที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น
นี่คือความฝันของหมอมีนค่ะ
คือคุณพ่อบอกว่าปกติเนี่ยค่ะพ่อเนี่ยจะขับรถให้นะคะ
หลังจากลงเวรสี่โมงเย็นแต่วันเกิดเหตุหมอมีนเดินทางเอง

แล้วคุณพ่อเปิดแชทให้ทีมข่าวของเราได้ดู

จากโรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนา
ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลสถานพระบารมี
ระยะทาง หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร

คือถ้าหากว่าเพิ่งจะลงเวรมาแล้วต้องขับรถระยะทางเป็นร้อยกิโล
เพื่อจะไปดูรอพชคือโรงพยาบาลชุมชน
ว่าถ้าจะไปเลือกเรียนต่ออินเทิร์นสองต้องไปโรงพยาบาลไหน

แล้วหมอมีนไม่คุ้นเส้นทางด้วยค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมเราถึงทราบว่าหมอมีนไม่คุ้นเส้นทางเราทราบจากแชทนี้
คุณพ่อเปิดแชทสุดท้ายของหมอมีนที่คุยกับคุณพ่อ

นาฬิกายี่สิบสองนาทียี่สิบสองมิถุนายนนะคะ
ข้อความของหมอมีนจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ
ฝั่งขวามือจะเป็นข้อความของคุณพ่อ
หมอมีนส่งข้อความถามพ่อค่ะ
พ่อจากท่าม่วงไปหนองปลือกับการไปหนองปลืออันไหนใกล้กว่ากัน
จะออกไปโรงพยาบาลชุมชนไปทางไหนไปเองได้ไหม
ถ้าไปทางเขาทะลุบ่อพลอยได้ป่ะพ่อ
พ่อก็ตอบนะคะว่าได้ได้
ห้วยสะพานข้ามเขาไปบ่อพลอยที่เคยขับไปป่ะ
หมอมีนตอบพ่อค่ะว่าแล้วไปไงต่อ
พอออกจากบ่อพลอยแล้วมันใกล้กว่าใช่ไหม
ถ้ากลับไปทางลาดย่า พ่อก็เลยตอบว่าใกล้กว่าเยอะ
จากบ้านเราทะลุบ่อพลอยตรงไปอย่างเดียวอำเภอหนองปลือ
หมอมีนส่งสติ๊กเกอร์โอเคกลับมา ครับ
คือหมอมีนไม่ไม่คุ้นเส้นทางถามเส้นทางจากคุณพ่อ
คุณพ่อก็เลยคุยกับทีมข่าวเพิ่มเติม
บอกว่าอยากจะให้ทางคณะอาจารย์และผู้บริหารมาช่วยดูหน่อย
ว่าไม่อยากจะให้นักศึกษาแพทย์รับเวรหรือทำงานเกินกว่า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

ทำงานอยู่กับแพทย์สตาฟที่คอยดูแลคนไข้ส่วนการเกิดอุบัติเหตุคือหลังเลิกงานคืออาจจะเป็น

ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง หลังจากนี้จะทบทวนการทำ

อนำไปปรับปรุงการดูแลแพทย์ที่อยู่ในความ
ว่าน้องก็อยู่เวรเยอะไปหรือเปล่านะครับปัจจุบันเนี่ยเรา

เพราะฉะนั้นน้องก็อยู่เวรประมาณหนึ่งเว้นสามหนึ่งเว้นสี่นะทุกๆสี่วัน นะครับนี่
ในแล้วก็ มีเวร ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งมีน้องทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเอ็ด คนก็อยู่ประมาณคนละ สามสี่ เวรต่อเดือนนะครับ
คุณผู้ชมคะจะมีพิธีสวดพระพิธรรมศพหมอมีนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ
และมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
คุณผู้ชมค่ะทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่มิ้วพูดไปตั้งแต่ต้น
เกี่ยวกับเรื่องของจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ว่าจุดนี้คนในพื้นที่บอกเลยว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูค่ะ
สภาพถนนเท่าที่ทีมข่าวของเราสังเกตนะคะ
ค่อนข้างจะซุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ
เป็นถนนแคบสองเลนวิ่งสวนกัน ไม่มีไฟส่องสว่างค่ะ
หัวหน้าหมวดทางหลวงบ่อพลอยนายวันเฉลิมจันเมือง
อธิบายว่าก่อนถึงจุดเกิดเหตุจะเป็นเนินสูง
จากนั้นจะเป็นเนินยาวแล้วเป็นทางโค้งเล็กน้อย
ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่ไม่ชำนาญทาง
เป็นไปได้ว่าอาจจะขับคร่อมไปอีกเลนส์นึง
แล้วจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยค่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงนะคะ ครับ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้
คือเป็นเนินแล้วก็ทางยาวโค้ง
หลังจากนี้ก็จะปรับปรุงด้วยการติดป้ายบอกเส้นทางให้ชัดกว่าเดิม
เบื้องต้นนะฮะตรงนี้ลักษณะ
คือ ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นเนินสูง
เนินสูงมาแล้วก็มีทางแยกอยู่ซ้ายมือ
ก็เบื้องต้นที่เราคาดว่าน่าจะแก้ไขปัญหาใน

ติดป้ายติดป้ายบอกนะครับ
ผู้เสียชีวิตหลายลายหลายลายนะฮะ
มีทั้งทั้งรถไฟฟ้าเองแล้วก็รถอื่นด้วย
ชนกันหลายคันสองสามคันตอนนั้น
แต่เป็นอีกเนินหนึ่งครับ เนินเนินมันมันเป็นเนินต่อเนื่องกัน
ห่างกันสักประมาณสักไม่ถึงกิโล
ผู้กำกับการสพนปลือค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์บัวกลิ่น

น่าจะไม่ชินเส้นทางแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่า

ถ้าวิ่งด้วยความเร็วแล้วลงเนินเขา

ก็จะทำให้เสียการทรงตัวล้ำเข้าไปอีกเลนหนึ่ง
นะคะก็จะเป็นน่าจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
จากการประเมินในเบื้องต้นนะคะ